ที่หนุ่มหล่อคนนี้หน่อยดีกว่าไม่รู้โสดไม่โสดแหละคุณท็อปจรนนะคะ
แต่ว่าวันนั้นมาเนี่ยดิฉันกระชุ่มกระชวยมากเลย
คือมาอัปเดตหน่อยเพราะว่าตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระแล้ว
แฮปปี้กับชีวิตมากเพราะว่าอะไรคุณท็อปบอกว่า
เจอกับประสบการณ์ใหม่ก็โอเคดีเหมือนกันนะ
ผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระอีกคนนะคะสำหรับนักแสดงหนุ่มท็อปจรนคนนี้
ใครที่ติดตามผลงานของหนุ่มคนนี้ก็น่าจะได้เห็นแล้วว่า
ช่วงนี้แหมคุณท็อปก็มีผลงานหลากหลายมากขึ้นนะ
ใช่ล่าสุดเนี่ยเห็นท็อปจรนเนี่ยนะคะ
ก็มาไทยรัฐมาสวัสดีปีใหม่เอาของมาฝากเชอรี่ด้วย
ที่ต้อนรับคุณท็อปเองเลย เขินอะไรอะเขินอะไร
คุณท็อปเขาก็บอกว่ารู้สึกว่าได้รับประสบการณ์ใหม่
โอกาสดีจากผู้ใหญ่ในวงการค่ะ
ลองทำอะไรใหม่ที่ไม่เคยทำนะฮะ

แล้วก็มีงานหนึ่งคุณท็อปบอกชอบมากเลยงานซิตคอม
ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เล่นก็ได้เล่น
นอกจากนี้ค่ะท็อปเองก็บอกอีกด้วยนะว่าอีกหนึ่งงานในวงการที่เขาไม่เคยทำแล้วอยากจะทำมากที่สุด
นั่นก็คืองานพิธีกรค่ะ
ได้งานที่หลากหลายมากขึ้นนะฮะทั้งทั้งจะเป็นซีรีส์เองละครเองหรือรายการต่างอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ทำให้เราได้ทำอะไรใหม่มากขึ้น
ได้เล่นซิตคอมกับทางช่องเวิร์คพอยต์อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นงานที่เราไม่เคยทำ
แล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะมองเห็นเราด้วยหรือจะพิธีกรเราก็อยากจะทำเหมือนกัน
เพราะเราเห็นพอไปรายการนี้เราเห็นแบบพี่ซีพี่ลิงอะไรอย่างนี้นะฮะ
พี่การ หรือคนอื่นอีกเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นมันเป็น อาชีพที่น่าสนใจนะ
ก็รอโอกาสอยู่แต่ก็ต้องฝึกฝนตัวเองเยอะเหมือนกันครับ
ฝนตัวเองไปหลายอย่างเขาบอกว่าเขาชอบพี่ซีศิวัฒน์นะเห็นเป็นไอดอลเลย
ส่วนเรื่องหัวใจอย่างที่เชอรี่พูดไปก็เพิ่งจะพูดเต็มปากเต็มคำไหมตกลงโสดไม่โสดอะท็อป
เพราะว่าเจ้าตัวบอกว่าก็ยังโสดสนิทอยู่
ถ้าเรามองแบบแววตาตอนเขาตอบคำถามเรา
แล้วก็สร้างความมั่นคงกับชีวิตก่อนนะจ๊ะสาว

ช่วงเวลาช่วงนี้มันน่าจะเป็นช่วงเวลา
ที่เราจะต้องโฟกัสกับการทำงาน
การสร้าง บ้านหรือการสร้าง งานที่มั่นคง
คุณพ่อคุณแม่ก็เริ่มแก่ขึ้นเริ่มป่วย
จากที่เมื่อก่อนไม่เคยเข้าโรงพยาบาลตอนนี้ก็เข้าโรงพยาบาลกันสนุกสนานอะไรอย่างนี้

อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่า ณช่วงเวลานี้เราเราไม่ได้ไม่ได้สนใจเรื่องเรื่องนั้น
อันนี้เขาโฟกัสเรื่องคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เรื่องงาน

เชอรี่บอกว่าโสดไม่โสดท็อปเขาแบบเขาสองสเต็ปอึกอักนิดนึง
แล้วก็บอกว่าโสดอยู่
นี่ก็เลยแซวเขาบอกว่าที่นี่เจ้าที่แรงนะท็อป

น่ารักน่ารัก จะส่งไปจับผิดใครต้องส่งเชอรี่ไปเพราะเขาว่าเน้นจ้องตา
ดิฉันเน้นขู่ก่อนรบกวนท่านเจ้าที่ตลอดเลย
พี่แลบอกงี้ เอออะ